ที่อุบลรัชธานีเนี่ย
มีอดีตภรรยาเขาไปแจ้งความให้จับ อดีตสามี
เพราะลูกสาวที่อยู่กับอดีตสามีเนี่ย

บอกถูกพ่อเนี่ยข่มขืนมาแปดปีแล้ว
แล้วพ่อบังคับให้เรียกผัว

นี่ฮะคือทีแรกเขาปฏิเสธนะครับ
คนก่อเหตุตอนนี้รับสารภาพแล้วนะครับ
คนที่ไปช่วยเหลือทางคดีนี้ด้วยเนี่ยคือคุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะฮะ
เจ้าของเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะ
พาหญิงสาววัยสามสิบหกปีคนหนึ่ง
พร้อมกับลูกสาวที่เป็นเยาวชนหญิงวัยสิบห้าปี
ไปแจ้งความกับสพพิบูรมังสาหารที่อุบลรัชธานี
ให้ดำเนินคดีกับอดีตสามีนะเป็นผู้ชายวัยสามสิบเจ็ดปี
แล้วก็เป็นพ่อของเด็กด้วยเพราะข่มขืนลูกสาวตัวเอง
แม่ของเด็กบอกว่าอย่างนี้ฮะบอกว่าเธอเนี่ยมีลูกกับอดีตสามีสองคน
คนเล็กเป็นลูกชายอายุสิบเอ็ดเธอแยกทางกับสามีแล้วมาทำงานที่กรุงเทพ
ตั้งแต่ลูกสาวอายุเจ็ดขวบนะที่ผ่านมาลูกสองคนจะอยู่กับอดีตสามีที่อุบล
แต่เธอติดต่อกับลูกตลอดนะ ส่งเงินไปให้ลูกสาวเพราะเป็นคนโต
บางทีก็ลูกสาวก็โทรไปหาตาขอเงินตาบ้างเวลาเงินไม่พอ
ตาก็ขี่จักรยานยนต์เอาเงินมาให้หรือมารับหลานชายหลานสาว
ไปซื้อขนมอะไรประมาณอย่างเนี้ยเพราะบ้านตากับอดีตสามีเนี่ย
กับอดีตลูกเขยเนี่ยอยู่ห่างกันแค่ห้ากิโลเมตร
ทีนี้ เรื่องมันมาแตกความมันมาแตกเนี่ย
ก็คือเมื่อวันที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมา เธอบอกว่าลูกสาวส่งข้อความมาหาทางไลน์
บอกทนพฤติกรรมของพ่อไม่ไหวแล้ว เธอก็ถามลูกว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
ลูกก็เล่าให้ฟัง บอกถูกพ่อเนี่ย ข่มขืนขืนใจมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ
ปัจจุบันเด็กอายุสิบห้านะฮะ แล้วเด็กเนี่ยบอกกับแม่บอกว่าพฤติกรรมของพ่อเนี่ย
หนักข้อขึ้นทุกวันบางวันไม่ให้ไปโรงเรียน
เพื่อจะอยู่บ้านแล้วก็กระทำกับลูก บางวันไปโรงเรียนกลับบ้านช้า
กลับบ้านช้าไม่เกินห้านาทีก็ถูกตบ ถูกตีด้วยความหึงหวง
คือพอถามว่าเออทำไมถึงไม่บอกแม่ตั้งแต่แรกลูกสาวบอกว่าพ่อขู่เอาไว้
บอกจะฆ่าให้ตายถ้าไปบอกใคร แล้วพ่อก็ เหมือนกับบอกกับเด็กประมาณว่า
อย่างเนี้ยไปบอกใครก็ไม่มีใครช่วยหรอกมันเป็นเรื่องผัวเมียคือเด็กอะ
เด็กก็เลยแบบเหมือนกับเข้าใจไม่เข้าใจผิดหรือไม่ได้รู้กฎหมายพออะไรประมาณอย่างนี้นะ
เพราะยังเด็กนะฮะก็ไม่กล้าบอกใครไม่กล้าเล่าให้แม่ฟังด้วย
ทนมาแปดปีจนวันนี้พ่อหนักข้อขึ้น แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเด็กบอกว่าถูกพ่อบังคับ
บอกไม่ต้องเรียกพ่อนะให้เรียกผัว
นี่ฮะ น้องชายอายุสิบเอ็ดปี บอกว่าเห็นพฤติกรรมที่พ่อเนี่ยทำกับพี่สาวมาตลอดและก็ถูกขู่เช่นกัน ค่ะ
เคยเห็นพี่สาวถูกพ่อตบ จนเลือดกบปาก
น้องชายก็เลยกลัวเหมือนกันไม่กล้าบอกแม่ไม่กล้าบอกใคร
แต่สุดท้ายหกกรกฎาคมที่ผ่านมาลูกสาวตัดสินใจบอกแม่นะครับ
ก็เลยโทรไปขอความช่วยเหลือกับทางเพจสายใหม่ต้องรอด

กลางดึกที่ผ่านมาตำรวจสพพิบูรมังสาหาร รวบรวมหลักฐาน
ต่างขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดอุบลรัชธานีไปจับกลุ่ม
ตัวผู้ชายคนนี้แล้วนะครับพ่อของเด็กวัยสามสิบเจ็ดปีแจ้งข้อหา
ข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีและกระทำอนาจารย์
แก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีจากการสอบปากคำตอนแรกเนี่ยเจ้าตัว
ปฏิเสธนะฮะแต่ทีนี้ทั้งเด็กก็คือเด็กที่ประสบเหตุเด็กหญิง
วัยสิบห้าเนี่ยนะเด็กสาววัยสิบห้ากับน้องชายอายุสิบเอ็ดเนี่ยเขายืน
ยันตรงกันค่ะโดยเฉพาะเด็กอายุสิบเอ็ดเขายืนยันจริงว่าพ่อ
ทำกับพี่จริงมีสหวิชาชีพอะไรมาตรวจสอบตำรวจก็เลย
เอาตัวไปเค้นสอบอย่างหนักสุดท้ายเขายอมรับว่าเขาทำจริงฮะ

ตำรวจก็ตัดสินใจทำบันทึกจับกลุ่มที่โรงพักนะครับ
ไม่พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

โบ้งชาวบ้านญาติพี่น้องเขาจะมารุมประชาธรรม
เพราะบ้านของตาเขาอยู่ห่างจากบ้านของตัวของพ่อเด็กเนี่ยแค่ห้ากิโล

เจ้าของเพจสายใหม่ต้องรอดที่เข้ามาช่วยเหลือตรงนี้เนี่ย
แล้ววันนี้ก็ไปที่อุบลด้วยเนี่ยนะฮะ
บอกว่าโล่งใจมากที่สามารถช่วยเยาวชนหญิงคนนี้

เด็กต้องทนทุกข์ทรมานมาแบบโอ้โหเกือบสิบปี
ขอให้ทุกคนที่เจอพฤติกรรมแบบนี้
การทำร้ายการคุกคามแบบนี้เนี่ย
สามารถร้องขอความช่วยเหลือได้
อย่าไปทนอย่าไปเก็บเรื่องไว้

ต้องเจอเรื่องแบบนี้มาแปดปีกว่า
น้องประชาชนนะครับหรือน้องๆที่ดูไทยรัฐทีวีอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าพบเห็นพฤติกรรมลักษณะแบบนี้
อย่ายอมให้แจ้งเจ้าที่ตำรวจได้เลยนะครับ

นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสู้

ไม่กล้าบอกเพราะถูกข่มขู่ถูกขู่เอาชีวิตขู่ฆ่าหรือแม้กระทั่งอายเอง
เพราะฉะนั้นวันนี้ในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยน้องไม่ต้องอายนะครับ

ชั่วเราก็ต้องกำจัดมันนะครับ

ส่วนความเคลื่อนไหวในพื้นที่ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับทางพมของจังหวัดนะฮะ แล้วก็ เจ้าหน้าที่ของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอุบลราชธานีมาช่วยเหลือเด็กแล้วนะครับ ก็พาเด็ก สาววัยสิบห้าปี แล้วก็ น้องชายด้วยนะฮะเข้าสู่กระบวนการคุ้มครองแล้วพาไปตรวจร่างกายแล้วนะครับเดี๋ยวต้องพาไปฟื้นฟูเรื่องของสภาพ
จะมีสหวิชาชีพเข้ามาช่วยดูแลนะส่วนพ่อของเด็กก็ถูกควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะฮะ
นี่ไง รู้แล้วอึ้งไปเลยอะ ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมนะฮะ ทีแรกเมื่อวานตำรวจบอกว่าแหมพาไปทำแผนท่าทางจะไม่ปลอดภัย
วันนี้ตัดสินใจพาไปทำแผนนะครับสพพิบูลมังสาหาร
ใช้เวลาในการชี้จุดประมาณห้านาที ก็รีบนำตัวกลับทันทีนะครับ
เกรงว่าญาติพี่น้องทางฝั่งของคุณแม่เพราะบ้านคุณตาอยู่ห่างแค่ไม่กี่กิโล
เดี๋ยวจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้น นี่นะฮะ คือตรงนี้เหมือนกับเป็น บ้านเช่าด้วยนะ
บ้านเช่าด้วยนะครับเจ้าของห้องเช่าบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
พ่อของเด็กก็ดูเป็นคนอ่อนน้อมดีนะ ดูเรียบร้อยมารยาทดี อยู่กับลูก
แต่แต่ลูกเนี่ยโดยเฉพาะลูกสาวของเขาเนี่ยดูเก็บตัวเงียบ
ที่ผ่านมาเคยได้ยินเพื่อนข้างห้องเนี่ยมาบอกเหมือนกัน
บอกว่าเออทำไมมันมีเสียงเหมือนกับ เล่นกันแรงๆหรือเสียงรุนแรงเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้
แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่แบบพ่อกระทำกับลูกอะไรอย่างนี้
หรือน้องบอกกลับโรงเรียนช้าก็ถูกตีถูกตบอะไรอย่างนี้นะฮะ
นายจ้างของผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่า ทุกคนเนี่ยตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
เมื่อเช้าก็ไปหาคนก่อเหตุที่ถูกคุมตัวที่โรงพัก
เขาก็ยอมรับกับนายจ้างของคนก่อเหตุเนี่ยว่าเขาก่อเหตุจริง
คนในชุมชนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะนะ
แล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้แม่ยายของคนก่อเหตุเคยบอกว่า
ก่อนที่ทั้งคู่จะย้ายออกจากบ้านเนี่ย เหมือนกับเขาก็ จะนอนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย

สุดท้ายก็เพิ่งมารู้กันนี่แหละว่าเออตัวพ่อเนี่ย พอลูกมาอยู่ด้วยแล้วเนี่ยไม่ให้อยู่กับแม่เนี่ย มาทำกับลูกแบบนี้
ค่ะเห็นใจเด็กมากเลยนะคะ